แต่ดูเหมือนว่าการฟื้นฟูยังเต็มไปด้วยอุปสรรค
โดยเฉพาะความเสียหายและผลกระทบ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ
ซึ่งเกิดกำมันตรังสีรั่วไหลที่มีการประเมินกันนะครับว่า
อาจจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีในการรื้อโรงไฟฟ้า
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ตั้งแต่ก่อนและหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ซึ่งจะเห็นได้ตั้งแต่สภาพบ้านเมืองที่เป็นปกติ
ก่อนจะพังราบจากซึนามิ
แม้จากภาพล่าสุดจะพอเริ่มเห็นเค้าลางของการฟื้นฟูที่เริ่มกลับมาในพื้นที่
แต่ก็ยังมีอีกหลายปัญหาที่ยังคงเป็นปัญหาสะสม และจะยืดเยื้อไปอีกหลายปี
ที่จนถึงวันนี้เจ้าหน้าที่ราว หกพัน คน ยังคงทำงานในโรงไฟฟ้านี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อแก้ปัญหากำมันตรังสีรั่วไหล และไม่ให้เกิดหายนะขึ้นซ้ำรอยเหมือนในอดีต
แม้ในช่วงกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จะสามารถแก้ปัญหาในเตาปฏิกรณ์ที่สี่ได้
แต่ก็ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายและผลกระทบจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ หนึ่ง สอง และ สาม
ที่เสียหายอย่างหนักจนทำให้มีกัมมันตรังสีรั่วไหล
อากิระโอโนะหัวหน้าผู้ปฏิบัติการระบุว่า
การแก้ปัญหาโรงไฟฟ้าแห่งนี้ยังไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันหากจะประเมินการทำงานโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าให้เทียบว่าภารกิจของเจ้าหน้าที่เสมือนการปีนเขาแล้ว
ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา มีความพยายามหลายอย่าง
เพื่อยับยั้งการรั่วไหลของกัมมันตรังสี
โดยเฉพาะจากน้ำหล่อเย็นของเตาปฏิกรณ์ที่ปนเปื้อนในระดับรุนแรง
หนึ่งในนั้นคือความพยายามสร้างกำแพงน้ำแข็งกักน้ำปนเปื้อน
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จ
ท่ามกลางสภาวะที่แทบจะเรียกได้ว่ามืดแปดด้าน
ทำให้มีการประเมินว่ากว่าจะแก้ภัยพิบัติ
อาจใช้เวลานาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี และใช้งบประมาณหลายแสนล้านบาท
เป็นตัวอย่างสำคัญของภัยจากแผ่นดินไหวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
และแม้แผ่นดินไหวจะไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า
แต่การรับรู้ข้อมูลหลังแผ่นดินไหวอย่างรวดเร็ว
ก็จะช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้
เช่นแอปพลิเคชัน MyCheck ที่เห็นอยู่นี้
ที่อาศัยความสามารถของสมาร์ทโฟนจับความผิดปกติของการสั่นไหว
ก่อนจะส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุม
ซึ่งหากยิ่งมีผู้ดาวน์โหลดแอปนี้มากขึ้นเท่าไหร่
ความแม่นยำก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น
ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้บอกว่า
แอปพลิเคชันนี้จะทำให้รับทราบถึงการเกิดแผ่นดินไหวได้อย่างทันท่วงที
ผู้พัฒนายังย้ำด้วย ว่า แอปพลิเคชันนี้ จะยิ่งมีป ระโยชน์ Earthquake, duck, cover, and hold on, strong.
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มีระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวและซึนามิ
โทรศัพท์มือถือที่ทุกคนมีติดตัวก็จะทำหน้าที่นี้แทนได้ทันที
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน